ร้องได้ให้ล้าน

เธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอ
ไม่ตีลังกาหน่อยเหรอฮะ

ได้ปะ ดนตรีมาอีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยวขอดนตรีหน่อยตอนท้าย

เนี่ยนะ

เนี่ยผู้ใหญ่ทำอะไรไว้เด็กเขาก็ทำตามนะ
เอ็นดู

เหลืออีกเพลงเดียวเท่านั้นจะได้ตามเป้านะครับ
หกหมื่นบาทนะครับ

ใบเตยร้อง
เพื่อนรัก
เพื่อนรัก

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้

ได้

แบบครอบครัวอะ
อยู่กันอย่างนี้ค่ะ อะหนึ่งสองสามชูวตตรูตรู อะอยู่กันอย่างนี้

โอ้เย่โอ้เย่ แต่

ตอนนี้

บาท

ตรูตรูตู ตึง
จากเพลง

ทั้งน้องสองคนนะครับและน้องโม

ครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ชอบวิชาอะไร?

โตขึ้นหนูอยาก

แปดศูนย์ค่ะ Where you

โอ้ You stay.

อ๋อ How much how much money do
Sixty thousand บาท
เพื่อนรักไดเกิร์ต
มีนะ You know ไทยรัฐไทยรัฐ
ไอรัฐอันนี้จะออกเป็นแขกแล้วอันนี้ไม่ใช่